ผู้ปกครองทั้งคุณครูผู้ใหญ่ในพื้นที่ต้องช่วยกัน
เอานักเรียนออกจากอาคารก่อนเพื่อความปลอดภัย

โอ้โหนี่ฮะหมดเลยครับ

เห็นเห็นเพลิงไหม้มาจากอาคารสหกรครับ

ไฟไหม้ไฟไหม้สุดท้ายต้องพากันเอาเด็กออกมาก่อน

แล้วสักพักหนึ่งไฟก็โหมแบบนั้น
เยอะมากน้องบอกเสียใจที่เห็นห้องเรียนหนูถูกไฟไหม้ไปต่อหน้าต่อตา
อุปกรณ์เอ่ยหนังสือเอ่ยจักรยานไปหมดทุกอย่างครับ
ทางด้านของภูมิในการโรงเรียนคุณภัยทูลเกิดกุลบอกว่า
คือตอนเกิดเหตุเนี่ยเป็นเวลาแปดโมงค่ะคือเข้าแถวหน้าเสาทง โอ้ค่ะ
บางคนทยอยเข้าไปแล้วบางคนก็กวาดห้องเตรียมจะลงจะเรียนกัน
อยู่ไฟมันไหม้จากอาคารและเป็นอาคารไม้ยาว
มันต่อเนื่องจากอาคารเรียนด้วยมันก็เลยแบบลามไปหมดเลย
ห้องปฏิบัติการเสียหายหมดนักเรียนหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคนปลอดภัย
แต่ไม่มีที่เรียนนะครับอุปกรณ์การเรียนการสอนไฟไหม้หมด
เห็นไหมเหลือแต่บันไดนี่ครับบันไดปูนอันนี้ก็เหลือแค่นี้เอง
จากนี้ไปคงต้องหาห้องเรียนสำรองให้กับเด็กใหม่
คงต้องหามรือกับต้นสังกัดด้วยว่าจะเอายังไงกันต่อไป
เบื้องต้นคาดว่าเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
เดี๋ยวต้องเตรียมสถานที่การเรียนการสอนให้กับเด็กใหม่
บอกว่าตอนนี้ประสานงานกับทางด้านของเหล่า
นายกกาชาติจังหวัดฝ่ายปกครองช่วยเหลือตามระเบียบราชการ
ก็ต้องหาห้องเรียนให้กับเด็กได้เรียนกันต่อไปนะครับ
เหตุการณ์นี้ก็โชคดีที่เด็กนั้นปลอดภัยทุกคนนะครับ
ตรงกับช่วงที่เคารพทงชาติพอดี

ก็เลยอยู่นอกอาคารกันซะนะคะหนีได้ทันนะคะ